ซึ่งเป็นกิจกรรมนะคะที่จัดขึ้นโดยสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์
ค่ะ แม่อุ๊ยแม่ป้าเมืองแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
กำลังปั่นฝ้ายและทอผ้าตีนจก
สีสันโดดเด่นเน้นโทนสีแดงเหลือง
ลวดลายวิจิตรแสดงถึงความผูกพันทางพระพุทธศาสนา
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของที่นี่
ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมทรัพย์สินทางปัญญา
ให้ผ้าตีนจกแม่แจ่มจำนวน สิบหก ลาย
เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
จะไม่มีด้ายยุ่งๆไม่มีต่อไหมไม่มีอะไร

กว่าจะได้ผ้าตีนจกไว้ใช้แต่ละพื้น

เส้นเป็นพื้นอดตาหลับขับ
ตานอนกันหลายเดือน
นะคะ ถ้านอกเหนือจากเป็น เอ่อ สิ่งที่ห่อหุ้มร่า
ไทยนะคะ ถ้าเราบอกผ้าไทยเนี่ยเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ชัดเจน

ด้วย โดยเฉพาะผ้าจากท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึง
มาในประวัติศาสตร์ดังนั้นเนี่ย
สิ่งที่เราอยากจะส่งเสริมก็คือให้คนไทยนะคะทั้งหมดเนี่ยเรามา
ช่างทอรุ่นแรกของแม่แจ่ม
ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
ทรงรับไว้เป็นสมาชิกโครงการศิลปาชีพ
ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ด้วยพระราชปนิษฐานในการอนุรักษ์
และสืบทอดเป็นมรดกของแผ่นดิน
จนเดี๋ยวนี้ผ้าตีนจกกลายมาเป็นที่กล่าวขวัญ
และชื่นชมอย่างกว้างขวาง
เช่นเดียวกับผ้าไหมยกดอก
ที่จังหวัดลำพูนได้รังสรรค์ไว้เป็นเอกลักษณ์
ซึ่งสถาบันทอผ้าฮริพุนชัย
ได้รวบรวมพ่อครูแม่ครู
มาถ่ายทอดภูมิปัญญาการทอผ้า

มีมิตินะคะ

ลวดลายดอกไม้แต่ละดอกที่ยกโดดเด่นเนื้อเนื้อผ้า
งดงามอ่อนช้อยเป็นธรรมชาติจากฝีมือช่างทอ
ทำให้ผ้าไหมยกดอกลำพูน
สวยงามโดดเด่นชูเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่อื่น
ศิลปะการทอผ้าที่ทรงคุณค่าเหล่านี้
จึงดำรงอยู่ได้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ
ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ให้เป็นสมบัติล้ำค่าของคนรุ่นหลังสืบไป